วานนี้นะคะเป็นวันเกิดครบรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีของหนุ่มนุกธนดล
ต้องบอกว่าแฟนคลับที่ขอนแก่นเนี่ยเขาจัดเต็มจัดหนักจริงๆ
ขอนแก่นแทบแตกเมื่อวานนี้แม่ คุณผู้ชมดูภาพหน้าจอเลยนะคะเมื่อวาน
วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มนุกธนดลคนโก้

ปีนี้อายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมรวมไปถึงทั้งสองท่าน

นับให้หน่อยสิว่าของขวัญเนี่ยโอ้โห
ขวัญวันเกิดของหนุ่มนุ๊กเนี่ยทั้งหมดมีกี่ช่อ

ว่างสักอาทิตย์บอกให้เลยคุณผู้ชมมันละลานตามากจริงนะคะ
แค่ซุ้มประตูแล้วก็ปราสาท

รวมมูลค่าทั้งสิ้นหนึ่งล้านกว่าบาท

ตะลึงเลยค่ะไหนจะมีช่อเงิน

เยอะมากรวมทั้งหมดนะคะฟังให้ดีนะคะ

ทั้งหมด สามถึงสี่ ล้านบาทค่ะ

ประจำการอยู่ที่งานวันเกิดของหนุ่มนุ๊กนะคะ
เฟิร์มมาแล้วว่างานนี้ยิ่งใหญ่อลังการมาก

คุณเยอะจริงเต็มฮอไปเลยค่ะ
ส่วนไอ้เต้าปลายโอริโอก็มาร่วมงานด้วยนะคะ
ก็คือมาสร้างสีสันด้วยนะคะ

ให้ดูอีกหนึ่งสิ่งที่ทำเอาธนดลคนโก้ของเราเนี่ย
และดีใจสุดก็คือวินาทีนี้ค่ะนี่
ถูมือเลยมาแล้วค่ะเซอร์ไพรส์นั่นก็คือ

รถใหม่ป้ายแดง

บอกว่าเป็นเงินจากน้ำพักน้ำแรง
ถึงน้ำใจจากแม่พี่ที่สนับสนุนธนุดลคนโก้นี้มาตลอดค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้นะคะก็ครอบครัวมาเจิมรถเพื่อเป็นความสิริมงคลด้วย

คือเห็นบอกตื่นเต้นดีใจเพราะว่าอะไรพี่แจ๊ค

แรกเนี่ยคือจองรถเอาไว้แล้วก็คุยกับแบบศูนย์รถนะ
บอกว่าเนี่ยคงไม่ทันวันเกิดหรอกนะ
ด้วยความที่ไม่คาดหวังไม่คาดคิด
ปรากฏว่าวันเกิดรถที่เราจองไว้เฮ้ยมันมาจริง
ด้วยใช่อันนี้ยังไม่ตั้งชื่อนะคะราคารวมทั้งหมดประมาณห้าล้านบาทค่ะ
ส่วนป้ายทะเบียนนั้นไหนวันเกิดคน หล่อ คุณผู้ชมคะ เลขสวยมากเห็น

เป็นเลขที่โดนใจอีกแล้วนะคะสองเจ็ดคืออายุไง

งานนี้มีหรือที่เราจะพลาดนะคะแบบว่าจดเอาไว้นะคะ
แล้วก็แฟนแม่ยกมือถือมาถ่ายป้ายทะเบียนกันยกใหญ่เลยค่ะ
ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็รถคันนี้หนุ่มนุ๊กอย่างที่บอกไปจองไว้แล้ว
แต่ทีมงานและเซลล์โทรมาบอกว่ารถส่งมาไม่ทัน
แต่ว่าคือใดมันเป็นแผน

ท้ายที่สุดก็ได้รถคันนี้มานั่งเนี่ยแหละค่ะในวันเกิดพอดีนะคะ
ซึ่งหนุ่มนุ๊กก็ย้ำนะคะว่าที่มีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย

น้ำใจจากแม่แฟนคลับที่ส่งมาก็ส่วนหนึ่งนะคะ
พวกเราสามคนรวมไปถึงทีมงานบันเทิงไทยรัฐก็ขอโวยพรวันเกิด
ขอให้หนุ่มนุกธนดลคนโก้ดังเห็งปังรวยไปกว่านี้นะคะ

มันสมกับความที่เขาเหนื่อยมาตลอดปี
แล้วก็สมกับความน่ารักของเขาที่แบบคอยเสิร์ฟความน่ารัก
แล้วก็ผลงานดีให้กับแฟนคลับของเขาด้วย

ใช่แฟนคลับก็ปลื้มนะถือว่าเป็นวันสำคัญจริงเป็นนุ๊กเดย์ที่แท้ทรูคุณผู้ชมค่ะ

โอ้โห รวมๆกันแล้วเป็นล้านขนลุกอยู่เหมือนกันนะแม่นะ แล้วอยากให้แม่
คือเราจะมีสกรูปที่ว่าไปตะลุยงาน
วันเกิดหนุ่มนุ๊กเนี่ยมาให้ดูกันพรุ่งนี้แล้วก็วันถัดไปด้วย